แต่คนนี้ไปทำได้ยังไงเนี่ย

แล้วก็เอาแบงค์ไปใส่ตู้บุญเติม

ทำแบบนี้หลายจุดที่จังหวัดนครสวรรค์

ตำรวจเขาก็จับสิคะทำเรื่องไม่ดีนะคะ
กองบังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์

ภรรยาชื่อว่านายนัทธพงศ์นาคพาสิง
และนางสาวสะสินภานาคพาสิง

เป็นผู้ต้องหาลักทรัพย์และผลิต

ตรวจยึดของกลางค่ะได้แบงค์ปลอมนะคะ
ลักษณะคือเหมือนถ่ายเอกสารมาเลยอะ

นอกจากนี้นะคะผสมปนเปย์ไป

นอกจากนี้ค่ะของกลางที่ได้เพิ่มเติม
เป็นเครื่องปรินเตอร์มีรถ
จักรยานยนต์มีโทรศัพท์มือถือ
สืบเนื่องจาก ยี่สิบหก ธันวาคม
ตำรวจได้รับแจ้งจากบริษัทบ้านเทเลคอม

กับนางสาวสสินภาเป็นสองผัวเมียค่ะ
ตำรวจสืบทราบว่าพักอยู่ที่บ้านเช่า
ตรงข้ามห้างแห่งหนึ่งในนครสวรรค์
เข้าไปจับกลุ่มได้ถึงห้องพักเลย

บอกว่า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคม

แล้วก็เลยทดลองทำ

แต่มีเจ้าหน้าที่มาคอมเมนต์

คลิปนี้มันผิดกฎหมายนะครับคุณตำรวจว้า

หลังจากนั้นตัวเองก็เลยลบออกไป
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
แต่ข้อมูลมันอยู่แล้วอะเนาะแม้ว่าจะลบออกไปนะคะ
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะฝั่งผัวฝั่งนายนัทพงศ์เนี่ย
ลองทำธนบัตรปลอมลองเอาธนบัตรปลอมที่ทำไว้ไปทดสอบเติมเงิน
กับตู้เติมเงินหนึ่งร้อยบาท ตู้เติมเงินบุญเติมเนี่ย
เอามันเติมได้ พอเติมได้ปุ๊บเอาธนบัตรปลอม อันนี้ไง
ไปฝากบัญชีธนาคารกสิกรไทยผ่านผ่านตู้เติมเงินบุญเติม
แล้วก็ตระเวนทำแบบนี้ไปเรื่อยแล้วหลังจากนั้นพอเงินมันเข้าไปอยู่ในธนาคาร
มันเงินจริงไง ใช่ค่ะเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวแต่ตำรวจเขาบอกของแบบเนี้ย
มันย้อนมันย้อนมันย้อนสืบย้อนกลับไปได้มันเจอ ใช่ค่ะ แป๊บเดียวก็เจอค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกในการกระทำความผิด
และข้อหาเกี่ยวกับการปลอมเงินค่ะ ปริ้นมากี่บาทน่าจะโดนหนักกว่านั้นหลายเท่า เลยนะคะ แถ่ มโดนคดีติดตัวด้วย อย่าไปทำนะคะ แต่ถ้าทำแล้วจะโพสต์คลิปลงโซเชียลมีเดียก็ยินดีนะคะ ทำตัว ง่ายดีค่ะ นะ ให้ตำรวจสอดส่อง ใช เออ ดี ใช่ค่ะ